ไปดูเรื่องบ้านและเพื่อนบ้านกันหน่อยนะคะ
มีเรื่องร้องเรียนมาบอกไม่สบายใจกลัวจะถูกทำร้าย
คุณลุงท่านหนึ่งค่ะอย่างที่เราเห็นก่อนที่จะปิดเบรกไป
ถือค้อนนะคะไล่ทำร้ายไปทุบทรัพย์สินของชาวบ้านในซอยเดียวกัน

ในในคลิปเนี่ยเราเดี๋ยวเราจะเห็นมีสองเหตุการณ์ด้วยกัน

เอาค้อนเดินข้ามมาที่ฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นหอพัก

คุณลุงท่านนี้นะคะเอาเดินปรีตรงมาที่ผู้ชายคนนี้
ที่สวมเชิดอยู่เกือบจะประชิดตัว

คุณลุงก็ไล่มาเรื่อยแบบนี้ค่ะ
มีการตะโกนโวยวายขู่ทำร้ายด่าทอ
แล้วก็มีรายงานบอกว่าเคยทุบรถที่จอดอยู่ข้างถนนด้วย
บอกว่าคนอื่นไม่มีสิทธิ์จอดเพราะว่าขวางทางออกเข้าบ้าน
นี่คือคนโพสต์เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะ
คุณลุงเนี่ยมีภรรยาเป็นพยาบาลแล้วก็มีลูกเป็นตำรวจค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความลงบันทึกที่สพเมืองมหาสารคาม
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคาม
พอเข้าไปดูจะพบว่าตรงนี้เป็นซอยเป็นถนนในซอย
บ้านลุงในคลิปเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหอพัก
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่ถูกหาเรื่องเป็นนายแพทย์เป็นเจ้าของหอพัก
ก็บอกว่าชาวบ้านกังวลกับพฤติกรรมของผู้ชายในคลิปหลายครั้ง
รู้สึกไม่ปลอดภัยอยากจะให้ครอบครัวของคุณลุงคนนี้
ช่วยปรับพฤติกรรมลุงด้วยค่ะ
อนมาวิ่งหาคนแล้วก็มาทุบประตูนี้
ทุบทุบตรงนี้ปึ้งทุบเสา ใช่ครับพอ
พอผมมาถึงผมเห็นผมก็เลยแจ้งว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ
นะครับเพราะมันเป็นทรัพย์สินของฝั่งผมนะครับ
ถ้าเกิดดุด่าว่าไม่เป็นไรแต่ว่าอย่ามาทำร้ายทรัพย์สินนะครับ
พอผมมาพูดเท่านั้นปุ๊บก็เลยกลายเป็นประเด็นว่า
ท้าชกต่อย ท้าชกต่อยตรงนี้ผมก็ถอย
ถอยถอยถอยถอยตัวเองมาเรื่อยๆครับ
บอกให้ผมชกต่อยเขาก่อนอะไรอย่างนี้ครับเพื่อเขาจะได้ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยเขา
ก็เดินผมก็บอกไม่เอาผมไม่ทำผมไม่ทำผมไม่ทำก็ถอยจนสุดนู่นเลยครับ ถอยจน สุดนู่น ครับคือ ลูกค้ามาจอดแล้วได้ยินเสียงโวยวายหรือว่า
ใช่ครับได้ยินเสียงโวยวายแกจะโวยวายประมาณนี้ตลอด
นี่ค่ะก็เป็นความไม่สบายใจของเพื่อนร่วมซอย
จะมีทางออกยังไงได้บ้างที่จะทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบมากขึ้น